ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดระยอง
คุณผู้ชมค่ะเด็กวัดเนี่ยค่ะ
ตะโกนเตือนเพราะว่าเห็นคนเขามาจับปลา
ก็ไปตะโกนเตือนบอกว่าเข็ดอภัยธานห้ามจับปลา

ปรากฏว่าแก๊งที่กำลังจับปลาอยู่ไม่พอใจคุณ
คะก็ปรากฏว่าเอามีดสปาต้าไล่ฟันไล่ทำร้ายเด็กวัดค่ะ
คุณผู้ชมนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวัด
เมื่อเช้านี้เองค่ะตอนสิบโมงนะคะ
ที่วัดโขดทิมธารามที่ตัวเมืองระยอง
คือผู้ดูแลวัดนายมนตรีเนี่ยไปเจอคนในคลิปนะคะ
ที่ไม่ได้สวมเสื้อที่เราเห็นอยู่เนี่ยค่ะ
เขาก็มีรอยสักเต็มตัวแล้วถือตะแกรงถือกระชอน
รอจับปลาที่ญาติโยมเอามาปล่อยทำบุญในเขตวัด

แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนน้ำปลามันก็ขึ้นมาเล่นน้ำกันนะคะ
นายมนตรีเห็นก็เลยตะโกนไปบอกว่าจับปลาไม่ได้นะ
ปรากฏว่าพอผู้ชายคนนี้ได้ยินไม่พอใจค่ะ
ก็เลยตะโกนสวนกลับมาบอกทำไมทำไมเนี่ย
ก็เลยเห็นไหมครับก็จะมีการแบบโต้เถียงกันไปมา

แต่ว่าสิ่งที่หยิบมาแทนก็คือมีดสปาต้าค่ะ

แล้วบอกว่าเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
สิ่งที่คุณมนตรีเห็นก็คือผู้ชายคนนี้
ถือถุงที่มีปลากลับไปสองถุงแล้วค่ะ
เขาเขาบอกว่าเขาเขาไม่ทำอะไรเลยแต่ทำถามว่าเขาถือตะแกรงอะเพื่อที่จะช้อนปลาที่ว่ากำลังกำลังจะแบบมันเปลี่ยนน้ำอะผมก็ว่าว่าเขาใช่ไหมว่าเสร็จปุ๊บเขาบอกเขาไม่ได้ทำอะไรเลยแต่เวลาเขาเดินเขาเดินไปนู่นปุ๊บเขาใส่ได้ได้ประมาณสองถุงประมาณถุงถุงใหญ่ๆปลาตรงนั้นเราไม่ว่าแต่ตรงเนี้ยมันเป็นของของของวัด คนคนคนเขาทำบุญกันนะครับเขาก็ต้องมาปล่อยปลา
เขาก็อยากให้ปลามันมีชีวิตรอดถูกไหมครับแต่เขามาทำแบบนี้มันไม่ถูกไง แล้วเมื่อกี้เขาเขาเดินมาเขาเอามีดมาไล่ฟันผม
แล้วผมผมเองผมก็กลัวถูกไหมผมก็เลยต้อง

ชี้หน้าชี้อะไรชี้หน้าชี้ตาผมใหญ่เลยแต่ปลาเข้าไป
ส่วนหลวงพี่ตั้มนะคะพระการุณติ่งฉโล
ซึ่งเป็นพระของวัดโขดทิมธาราม
ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าเมื่อเช้าลูกศิษย์วัด
เห็นผู้ชายคนนั้นเข้ามาจับปลาก็เลยเข้าไปห้าม
แต่ก็ปรากฏว่าเป็นอย่างในคลิปนะคะถูกท้าตีท้าต่อย
ซึ่งท่านก็บอกว่ามันไม่เป็นเรื่องที่ไม่สมควร
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าอยากขอบินทบาทนะคะ
คุณโยมทุกท่านว่าอย่าจับปลาในเขตวัดเลย
เพราะว่าเป็นเขตอภัยธานนะคะ
จริงเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนก็ทราบกันอยู่แล้ว
อภัยธานทุกคนก็มาปล่อยปลาเพื่อที่จะได้บุญได้กุศลนะคะ
แต่ว่าก็เป็นที่รู้กันว่าไม่ควรจะไปจับปลาในเขตนี้นะคะ